เริ่มจากที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐค่ะ

กองทัพสหรัฐจะส่งระบบต่อต้าน
ขีปนาวุธทันสมัยอย่างระบบต่อต้าน

เท่าที่จะทำได้ค่ะเพราะว่าต้องการ
ที่จะช่วยเหลือชาติพันธมิตรในการตอบโต้

จรวดดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจร

โดยตอนนี้เจ้าหน้าที่ทหารของเกาหลีใต้

แล้วว่าทั้งสองฝ่ายจะเริ่มต้น

ที่จะใช้ในการติดตั้งระบบทาร์ต

ระบบป้องกันขีปนาวุธนี้สามารถ
ติดตั้งได้ภายในเวลาแค่สองสัปดาห์
เท่านั้นหลังจากที่ได้รับคำสั่ง

ซึ่งระบบป้องกันขีปนาวุธนี้ก็จะ
ดำเนินการยิงขีปนาวุธต่อต้านมิสไซล์

ขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามโดยตรง
ที่กำลังอยู่ภายในหรือไม่ก็ภายนอก
ชั้นบรรยากาศโลกนั่นเองนะคะ

เขาต่อต้านมาอย่างเห็นได้ชัดและต่อต้านมาตลอด
ในเรื่องของแผนการติดตั้งระบบนี้

กระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ออกมายืนยัน
แล้วก็แสดงความมั่นใจให้กับจีนนะคะว่า
จะไม่มีการใช้ระบบต่อต้านนี้กับจีนอย่างแน่นอน
เพราะว่าระบบต่อต้านขีปนาวุฒาร์ดนี้

เพียงประเทศเดียวเท่านั้นเองค่ะ